บางคนก็บอกว่าสังคมปัจจุบันนี้เป็นสังคมวัตถุนิยม
เป็นเรื่องของความฟุ้งเฟ้อเกินตัวของเด็ก

โดยรอบตัวเห็นเพื่อนก็มีดังนั้นก็อยากจะมีบ้างค่ะ
หรือบางคนก็บอกว่าถ้าแก้ปัญหาแบบไม่มีสติ

วันนี้ครับยายกับหลานตอนแรกเขาจูงมือกันไป
ไปด้วยความตั้งใจดีว่าเห็นหลานบอกจะได้แท็บเล็ต
เดี๋ยวยายพาไปไปที่ห้างจูงมือกันไปตั้งใจจะไปดูก่อน

หลานบอกว่าอยากจะได้รบร้าวต้องซื้อต้องซื้อ
ยายเลยเครียดครับจูงมือหลานไปที่ร้านขายมีดปลอกผลไม้
หลังจากนั้นใช้มีดดังกล่าวก่อเหตุจี้คอหลาน
สุดท้ายต้องมีคนกลางมาเจรจากลายเกลี่ย
จึงยุติลงได้ในที่สุดครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้พร้อมๆกันก่อนครับ
นั่นคือบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เสียงของหลานก็บอกว่าคือ
อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้วนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเป็นเหตุหวาดเสียว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นภาพของหญิงวัยกลางคน
ซึ่งอยู่ในอาการคือน้ำตาซึมแล้วก็พูดจาโวยวาย
ใช้มีดปลอกผลไม้จี้คอเด็กชายอายุแปดขวบ
บริเวณทางเดินของห้างสรรพสินค้าโลตัส

มีตำรวจก็พยายามที่จะพูดจากเกลี้ยกล่อมตลอดเวลานะครับ
และคอยกันผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งคอยยืนมุงดูเหตุการณ์ให้ออกห่างจากบริเวณที่เกิดเหตุ
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะทำให้สถานการณ์บานปลายได้
ต่อมาครับนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง

พร้อมทั้งเข้าไปพูดคุยไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที
ผู้ที่ก่อเหตุจึงอาการอ่อนลงยอมวางมีด
แล้วก็ยอมให้นายเฉลิมพลเข้าใกล้
ก่อนจะพากันไปคุยบริเวณศูนย์อาหารของห้าง
พร้อมกับท่าทีที่สงบลงมากยิ่งขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงยึดมีดที่ก่อเหตุเอาไว้
พร้อมกับบอกให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นออกจากบริเวณดังกล่าวทันที
ตรวจสอบที่บริเวณลำคอของเด็กชายนะครับ
ไม่มีบาดแผลไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ยังอยู่ในอาการที่ตื่นตระหนกแล้วก็หวาดกลัว
เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็เสียงร่ำไห้ตลอดเวลา
อายุประมาณ สี่สิบห้า ปี เป็นพนักงานกวาดถนนสังกัดกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศมนตรีเมืองท่าช้าง และมีศักดิ์เป็นยายแท้ๆของเด็กผู้ชาย อายุ แปด ขวบคนนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเด็กพิเศ
ด้วยสาเหตุเบื้องต้นก็เกิดจากว่ายายเนี่ยมีอาการเครียด
กับปัญหาภายในครอบครัวทะเลาะกันกับลูกสาวซึ่งลูกสาวนี้
ก็คือแม่แท้ๆของเด็กชายคนนี้ ทำงานอยู่ที่ปราจีนบุรี ยาย
เป็นคนที่เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่เด็กครับจึงรักแล้วก็ห่วง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาไปดูพอไปดูเสร็จปุ๊บ หลานก็รบเร้า
อยากจะได้แท็บเล็ตอยากจะให้ซื้อให้แต่ไม่มีเงินครับยาย
เครียดก่อนตัดสินใจพาหลานชายไปซื้อมีดปลอกผลไม้

หลังเกิดเหตุนะครับนายเฉลิมพลซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาของยายคนนี้เนี่ยนะครับ
ได้จัดหาแท็บเล็ตให้ก่อนจะพาทั้งคู่นั้นกลับบ้านพัก

และหาทางให้การช่วยเหลือดูแลต่อไป

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ